มาดูเหตุความรุนแรงที่เกิดขึ้นบนท้องถนน
เพชรชบุรีเกิดเหตุขับรถปาดหน้ากัน

คู่กรณีกระหน่ำยิงอีกฝ่ายจนเสียชีวิตคาถนนเลยครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนสายมศิลปากรบ้านหนองเขื่อน
เจ้าหน้าที่พบศพนายอำนาจสาลีอายุ สามสิบเก้า ปี
เป็นลูกจ้างเลี้ยงวัวที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีเพชรบุรีนะครับ

ใกล้กันก็พบรถจักรยานยนต์จอดอยู่
แล้วก็พบปลอกกระสุนปืนขนาดจุดสามแปดซุปเปอร์จำนวนสามปลอก

สาเหตุนั้นเกิดจากการขับรถปาดหน้ากันระหว่างทาง
และหลังจากนั้นทั้งสองคันทั้งสองคนก็จอด
แล้วก็ลงมามีปากเสียงทะเลาะกันนะครับ
จากนั้นแยกย้ายกันไปสักครู่นะคุณ

คู่กรณียังไม่จบเรื่องครับ
ตามไปยิงนายอำนาจจนเสียชีวิตก่อนจะหลบหนีไป
เรื่องต้นตำรวจทราบตัวผู้ก่อเหตุแล้ว
อยู่ระหว่างติดตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ
มาดูอีกเหตุหนึ่งที่จังหวัดฉะเชิงเซาครับ
นี่เป็นภาพวงจรปิดช่วงดึกที่ผ่านมา

ถนนจรรยานนท์ตำบลบางวัวอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเซา
คุณดูสิชนกันแล้วรถคันนี้โอ้โห
พลิกหงายเลยนะครับแล้วก็ถลายมาอย่างนี้ฮะ
มุ่งหน้าไปทางท่าสะอ้าน
ที่มีนายสมศักดิ์ไพรหงษ์เป็นคนขับ
ขับตามหลังมาด้วยความเร็วก่อนจะพุ่งชนท้ายเต็มแรงนะครับ
จากนั้นรถก็เสียหลักพลิกหงายท้องถลายไปกับถนน
ทำให้นายสมศักดิ์ได้รับบาดเจ็บอยู่ภายในรถ
พลเมืองดีเข้าช่วยเหลือนำตัวออกมาจากในรถ
พบว่ามีอาการคล้ายคนที่มึนเมา
ก่อนจะแจ้งหน่วยกู้ภัยฉะเชิงเซานะครับ
เบื้องต้นก็คาดว่าน่าจะเกิดจากการเมาแล้วขับ
ซึ่งตำรวจจะวัดปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือด
เพื่อดำเนินคดีต่อไปนะครับ